สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทยไปตลอดกันค่ะคุณผู้ชมตลอดไปเที่ยวที่ชลบุรีเพราะว่าเขามีประเพณีวิ่งควายกันด้วยนะคะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วค่ะ
พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชนบุรีวันนี้นะคะ
แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฝนด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าก็มีโอกาสเกิดฝนได้เช่นเดียวกันนะคะ
มีพื้นที่ไหนช่วงเวลาใดบ้างตรวจสอบข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ณเวลานี้ค่ะคุณผู้ชมเมฆยังคงปกคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกอยู่
จะเห็นว่าเป็นปื้นสีเขียวปกคลุมบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะขณะที่ช่วงบ่ายไปแล้วก็จะมีคลื่นลมและฝนเนี่ย
ขึ้นไปทางตอนบนทางแถบตะวันออกของประเทศมาจากปัจจัยเรื่องของร่องฝนที่พาดผ่านตอนกลางของประเทศเป็นสายสะพายเลยคุณผู้ชม
มาจากหย่อมความร้อนทางแถบพม่านะคะแล้วก็ไปที่หย่อมความร้อนแถวเวียดนามทางทะเลจีนใต้นั่นเองนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวคือตอนกลางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกมีฝนตกขณะเดียวกันปัจจัยจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังปานกลางก็พัดเสริมทบกันเข้ามา
ก็ทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศเนี่ยฝนตกเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายเพราะเป็นช่วงเวลาที่สะสมความร้อนไว้พอสมควร
พอเจอลมลมกับร้อนก็กลายเป็นฝนแล้วค่ะคุณผู้ชมเช้าเช้าแบบนี้ยังไม่เท่าไหร่
มีตกโปรยปลายเล็กน้อยนะคะแต่ว่าคาดการณ์สักช่วงประมาณบ่ายสามไปแล้วค่ะ
บริเวณภาคตะวันออกนะคะภาคตะวันตกรวมถึงทางตอนกลางของประเทศภาคกลางบางจังหวัดก็จะมีฝนตกแบบนี้นะคะค่อนข้างตกหนักพอสมควรในบางพื้นที่
กรุงเทพมหานครจะเฉียดค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีต้นไม้ในการที่จะสะสมความชื้นเท่าไหร่นะคะก็อาจจะได้รับอิทธิพลเล็กๆน้อยๆจากฝนที่อยู่บริเวณรอบๆนั่นเองนะคะ
แต่สำหรับภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนั้นยังคงมีฝนตกเรียกว่าชุ่มฉ่ำกันต่อเนื่องตลอดไปจนถึงกลางกลางเดือนนู่นเลยนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของฝนด้วย
เช่นเดียวกันมีคลื่นประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีเมฆเป็นส่วนมาก

แต่ว่าฝั่งอันดามันมีโอกาสคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร

กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็คาดการณ์ว่า
จะมีฝนในช่วงบ่ายค่ำเย็นรวมไปถึงช่วงกลางคืน
ด้วยแต่เป็นบางพื้นที่แล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นหนักมากเกินไปนะคะ

สอบสภาพอากาศกันทุกวันแบบนี้กับรู้ก่อนร้อนหนาว
แล้วก็มาติดตามกันได้นะคะทุกวันแบบนี้
ตอนนี้ดิฉันไปเชียร์ควายในประเพณีวิ่งควายก่อนแล้วกันนะคะ

ควานจะไถ มาซอยเท้ายำ มาเลย